ต่อกันที่เรื่องดราม่าของท่านนายกกันหน่อยนะฮะ

ก็มีคนไปถ่ายภาพมาเสื้อกั๊กกับเรื่องของผ้าพันคอที่แหม่
เพราะว่าเป็นแบรนด์ราคาแพงหรือเปล่า

ล่าสุดก็มีคำชี้แจงออกมาจากทางด้านของ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าไม่อยากจะให้ประชาชนสังคมเข้าใจผิด

ก็โดยพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ชี้แจงกรณีเสียงวิภาควิจารณ์

ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

แต่เมื่อมองลงมาจากห้องพักก็เห็น
มีการจัดสวนของอังกฤษก็น่าจะมีความสนใจแล้วครับ
เพราะว่าแบ่งพื้นที่สำหรับกิจกรรมต่างได้เหมาะสม
คิดว่าน่าจะเป็นต้นแบบของการจัดสวนในประเทศไทยได้
ก็เลยมีการเชิญชวนไปให้คณะร่วม
ไปเดินดูสถานที่จริงตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะฮะ
ทั้งนี้แม้จะมีแดดแต่ก็มีความเย็นอยู่บ้าง
แล้วก็มีลมพัดทำให้ผู้ที่ห่วงใย
ก็แนะนำให้ทำให้ร่างกายอบอุ่น

ที่เห็นในรูปมาใส่นะฮะก็เป็นเรื่องของความอบอุ่นกับร่างกาย
แต่ว่าไม่อยากให้ไปโฟกัสกันเรื่องของแบรนด์ของราคาที่ท่านใส่นะ
โฟกัสที่เรื่องของสุขภาพท่าน
อันนี้เป็นคำชี้แจงออกมาจากทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
คือตอนนี้รูปนี้ถูกลบไปแล้วนะจากเฟซบุ๊ก

ก็ถูกลบไปเรียบร้อยนะคะก็เป็นผ้าพันคอที่หลายคนรู้กันแหละนะ